แต่ว่าข่าวเย็นไทยรัฐนะคะเริ่มที่กรณีนี้แหละ
ไปเที่ยวบางแสนเขาก็จอดในช่องจอดรถตามปกตินี่แหละค่ะ
ปิดท้ายไม่พอค่ะใส่เกียร์พี

ทำให้ครอบครัวคุณนาวินต้าที่เขาเที่ยวเสร็จแล้วเนี่ย
เขาก็ออกจากหาดบางแสนไม่ได้
ชาวบ้านชาวช่องพ่อค้าแม่ขายตำรวจ
กว่า๒๐ชีวิตต้องเดินตามหาดบางแสน

ปรากฏว่าคุณผู้ชมค่ะมันดราม่าขึ้นมา
เพราะว่าครอบครัวคุณนาวินต้าแล้วก็ลูกน้อยสองคน
รวมถึงภรรยาด้วยต้องใช้เวลากว่าสองชั่วโมง
ตอนแรกที่มันเกิดปัญหาเห็นบอกว่ามีการขอโทษขอโพย

มันกลายมาเป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์
หลังจากที่กลับมาจากบางแสนปุ๊บ
เขาบอกว่าขอความคิดเห็นชาวเน็ตหน่อย
คือบางส่วนก็คิดว่าที่มาโพสต์แบบนี้
กะจะมาประจานครอบครัวคุณนาวินต้านั่นแหละ
แต่ปรากฏว่าพลิกล็อกหน้าดูถล่มทลายเลยค่ะ
เพราะว่าชาวเน็ตกระแสมันตีกลับ

ที่บ้านไม่มีผู้ใหญ่อบรมสั่งสอน
หรืออะไรหรืออย่างไร

คาดว่าน่าจะเป็นภรรยาของคุณนาวินต้า
มาเขียนแล้วก็เอาไปแปะไว้

ขอโพยแยกย้ายกันจากบางแสนแล้ว

แล้วเอากระดาษนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก

คุณเป็นดาราถึงขั้นต้องด่าถึงบุพการีแบบนี้เลยหรือ

แล้วก็มีการตั้งคำถามว่ามันเป็นกระดาษที่ภรรยา
หรือคุณนาวินต้าเขียนจริงหรือ
แต่ฝากฝั่งคุณนาวินต้าตอนนี้บอกว่า

ไม่ได้เป็นคนเขียนกระดาษน้อยจดหมายน้อยฉบับนี้
สมองควายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ

คุณนาวินต้าและภรรยาก็ปฏิเสธ
วันนี้มีความเคลื่อนไหวจากฝากฝั่งของภรรยาคุณนาวินต้าด้วยนะคะ

โพสต์ข้อความบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
หลังจากที่จริงแล้วมันน่าจะจบนะตอนนั้น

คือข้อความของไฮโซน้ำหวานที่โพสต์ไว้

แย่กว่าการทำผิดคือทำผิดไม่สำนึก
ดีนะว่าถ่ายวีดีโอไว้หมด
การที่ด่าว่าคนอื่นเข้าข่ายหมินประมาท
ทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง
จะรู้ไหมเนี่ยว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย
ที่สำคัญในเหตุการณ์ก็มีตำรวจและคนอื่นอีกมากมาย
เห็นเพราะว่าไลฟ์สดตลอดเวลา

กล่าวหาแบบไม่มีหลักฐานคงต้องเจอกันในศาลนะคะ
อยากดังต้องดังในสิ่งที่ถูกต้องนะจ๊ะ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งหลักฐานมาให้
คือจะบอกว่านะตอนนั้นชาวบ้านชาวช่องตำรวจ
แล้วก็คนที่ไปเที่ยวเนี่ยเขามีการไลฟ์สด
เขามีการถ่ายคลิปวิดีโอเขามีการถ่ายภาพนิ่ง
แล้วเขาก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเอาหลักฐานไปให้ทนายความ
แล้วให้ทนายความดำเนินคดีตามกฎหมาย
และขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของทนายว่า
จะฟ้องหรือจะแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาอะไรบ้าง
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวจากครอบครัวของคุณนาวินต้า
ก็คือภรรยาของคุณนาวินต้าไฮโซน้ำหวานนั่นเองนะคะ
เธอบอกว่าเธอจะไม่ยอมนะ

เพราะคุณทำแบบนี้มันทำให้ครอบครัวเราเสื่อมเสียชื่อเสียง
เพราะคุณไปแฮชแท็กด้วยนวต.
เดาได้ไหม ไม่ต้องเดาเลยอะค่ะ ดารา นาวินต้า
แล้วแฮชแท็กนวตเนี่ยคุณผู้ชม
ทีนี้เราไม่ฟังฟาร์มข้างเดียว
มาดูความเคลื่อนไหวและการเปิดใจฝั่งคู่กรณี
ที่ไปจอดปิดท้ายรถของครอบครัวคุณนาวินต้า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามไปพูดคุยนะคะ
เธอบอกว่าเธอยอมรับผิดในเรื่องที่จอดรถขวาง
ครอบครัวคุณนาวินต้าก็คือรถจอดรถขวางนะ
ทำให้คุณนาวินต้าและครอบครัวต้องเสียเวลาในการเลื่อนรถ
ยืนยันบอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะดึงเบรกมือ
และใส่เกียร์ไปที่ตำแหน่งตัวพีก็คือพักจอดไว้มัน
มันผลักไม่ได้เนี่ยนะมันเลื่อนไม่ได้เนี่ยนะ
แต่เป็นเพราะว่าเธอเพิ่งซื้อรถมา
เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
ซื้อได้สิบสี่วันเท่านั้น

เธอไม่ค่อยจะรู้เรื่องของระบบรถรวมทั้งก่อนที่จะจอด

ถ้าเกิดว่ามีคนมาผลักก็ผลักได้เลื่อนได้ถูกไหม
คือเอาจริงนะคะมันมีกุญแจกุญแจที่เอาไว้เสียบ

ใช่ใช้รุ่นนี้ก็คือใช้กุญแจเล็กเสียบลงไป
แล้วปิดสวิตช์รถออกจากรถมันร้องทันทีค่ะ
นี่ไงเธอก็เลยอ้างว่าเธอเพิ่งซื้อรถมาได้แค่สองสัปดาห์
เธอไม่รู้ระบบไงอาจจะเป็นแบบนี้ก็เป็นไปได้
เอาล่ะคุณผู้ชมแต่เธอบอกว่าตอนที่เธอจอดรถขวางแล้วเดินไปเที่ยวเนี่ย
ระหว่างนั้นเธอก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ
พยายามที่จะฟังเสียงประกาศจากเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลา
เพราะรู้อยู่แก่ใจนั่นแหละค่ะว่าเธอจอดรถขวางคนอื่น
แต่บอกว่าเธอบอกว่าก็ไม่ได้ยินประกาศเรียกดิ
ก็ไม่รู้ว่าคนมีคนจะออกค่ะ
มารู้ตัวอีกทีก็คือตอนที่เดินไปใกล้รถของตัวเอง
มีตำรวจมีคนมามุงเพียบเลยค่ะ
ก็เลยรู้ว่าเฮ้ยอ๋อเหรอ
เราจอดรถขวางรถคนอื่นแล้วคนอื่นเขาออกไม่ได้

จอดขวางแบบนี้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ
แต่เธอบอกว่าเธอขอโทษครอบครัวของคุณนาวินต้าแล้ว
และตอนนั้นก็ไม่ได้มีการตอบโต้ใด

คุณผู้ชมฟังเสียงคู่กรณีของคุณนาวินต้ากันหน่อยนะคะ

แล้วลองออกมาแล้วลองล็อกรถ
แล้วมันล็อกไม่มันล็อกไม่ได้
ก็เลยใส่ตัวเอ็นคือเกียร์ว่างแล้วก็ล็อกรถไม่ได้แล้วเราไม่คือเอาง่ายคือผิดตรงที่

รถผมไปจอดขวางไหมครับเดี๋ยวผมถอยให้
อันนี้เขาก็พูดเรามาว่า
อ้าวรถคุณเองเหรอ

คุณจอดใส่เบรกมือได้ไง
หรือฉันต้องให้นมลูกอะไรประมาณนี้ครับ

ขอโทษนะครับแล้วผมก็รีบรีบ

ตรงนั้นก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าคนเยอะ

ดึงประตูรถออกมาแล้วผมก็ถอยรถให้เขา
นี่คือคำให้สัมภาษณ์ของคู่กรณีของคุณนาวินต้า
ซึ่งตอนนี้มีสองประเด็นที่มันไม่ตรงกัน

คู่กรณีของคุณนาวินต้าบอกว่าตอนที่ไปเจอคุณนาวินต้ากับครอบครัว
ได้มีการยกไม้ยกมือขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าทางคุณนาวินต้าบอกว่าไม่ได้มีการขอโทษนะ
พอมาถึงปุ๊บเปิดประตูรถแล้วก็กำลังจะขับรถออกไปเลย
แต่ตำรวจไปเคาะกระจกแล้วก็ลดกระจกลงบอก
ก็สั่งสอนไปค่ะตำรวจก็บอกไปนะว่าอย่าทำแบบนี้อีกนู่นนี่นั่น
แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือเรื่องของกระดาษ
กระดาษฝากฝั่งของคุณนาวินต้าบอกว่าไม่ได้เขียนนะ
ถามว่าอ้าวแล้วคุณเอาข้อความในกระดาษ
มาเขียนลักษณะเหมือนจะประจานครอบครัวคุณนาวินต้าทำไม
บอกว่าจริงแล้วเธอไม่ได้กะจะประจานอะไรหรอก
แต่อยากจะรู้ว่าไอ้ลายมือเนี่ยคุณผู้ชมไอ้แผ่นกระดาษเนี่ย
ใครเป็นเจ้าของลายมือใครเป็นคนเขียน
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอก็สำนึกผิดแล้วแล้วก็ขอโทษไปแล้ว
เรื่องน่าจะจบแต่เนี่ยคุณผู้ชมอ่านเลยนะ
ข้อความคือมันลามปามไปถึงบุพการี
เธอก็เลยตั้งคำถามว่าอยากจะรู้แค่ข้อเท็จจริงเท่านั้น
ว่าใครใครกันหนาที่เป็นคนเขียนกระดาษแผ่นนี้
ไม่มีเจตนาที่ทำให้ครอบครัวคุณนาวินต้าเสื่อมเสียชื่อเสียง
แล้วก็คิดว่าเรื่องมันไม่ได้เรื่องใหญ่นะ
ไม่จำเป็นต้องไปถึงโรงถึงศาลกระมังเธอบอกแบบนี้นะ
อยากให้เรื่องมันจบก็เลยวันนี้ออกมา
ขอโทษครอบครัวคุณนาวินต้าอีกครั้ง
แต่ทางคุณนาวินต้าตอนนี้บอกว่า
คือสื่อของเรานักข่าวของเราก็พยายามติดต่อไป

ตอนนี้ไม่แสดงความคิดเห็นนะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็

จะไปแจ้งความคดีอะไรจะฟ้องหรือเปล่า
ก็เป็นหน้าที่ของทนายความส่วนตัว
ค่ะก็เป็นเรื่องของการจะต้องพิสูจน์เรื่องของลายมือด้วยนะ
เพราะว่าทางครอบครัวคุณนาวินต้าบอกไม่ได้เขียนนะ